นี่ก็เหมือนกันนะคะที่ต้องมาเตือนกันค่ะหนุ่มโรงงานคนหนึ่งขับรถเก๋งเสียหลัก
ตกเอาบ่อน้ำข้างทางตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่มีคนเห็นนะคะ
ไม่มีใครช่วยเขาทันสุดท้ายมาเจอก็สภาพนี้แล้วอะค่ะ
มาเจอเอาเช้าอีกวันหนึ่งข้ามวันเลยนะคะ
กู้ภัยก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่บ่อน้ำริมถนนสายเอเชียขาออก
หน้านิคมอุตสาหกรรมไฮเทคที่อำเภอบางปะอินจังหวัดอยุธยาค่ะ
คือตอนที่หันไปเห็นเนี่ยรอยทางญาติเนี่ยนะคะ
เป็นทางถลายยาวไปจนถึงบ่อน้ำเลย
อยู่ในสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้า

กระจกหน้ากระจกหลังแตกหมดนะคะ
พอใช้เครื่องลากดึงรถเก่งขึ้นมาเนี่ย
ก็เจอร่างผู้เสียชีวิตอยู่ด้วยนะคะ
ใส่ชุดพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งนั่งอยู่ที่เบาะคนขับค่ะ
ทราบชื่อคือนายรุ่งโรธพงโสพลวัยสามสิบหกปี

เห็นว่ามันมีรอยเบรกแล้วก็มีเสาปูนป้ายบอกทางหักด้วย
ก็เลยคิดว่าอาจจะเสียหลักหรือไม่ก็อาจจะหลับในแล้วเหยียบเบรกกระทันหัน

นายนพดลภูนทองค่ะคนขับรถบรรทุกพ่วงเขาเล่าบอกว่า
เขาเป็นคนเจอรถเก๋งคันนี้จมอยู่ในน้ำบ่อข้างทางคนแรก
คือขับผ่านบริเวณจุดเกิดเหตุแล้วเขาก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะ
ทำไมต้นย่ามันมีรอยถลายเป็นทางยาวแล้วค่อนข้างกว้างไงมันประหลาด
แล้วมันมีชิ้นส่วนรถเก๋งที่เป็นอะไหล่หล่นอยู่ด้วย
ก็เลยชะลอดูกลัวว่าจะเกิดเหตุไม่ดี
พอเหลือไปมองดูดีโอ้โหเห็นเลยค่ะ
ตัวรถเก๋งสีขาวมันโผล่พ้นขึ้นมาจากน้ำก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์คุณเมธาสิทธิ์บอกว่า
กลางคืนที่ผ่านมาเนี่ยได้รับแจ้งจากพลเมืองดีเหมือนกันนะ
เห็นรถเก๋งตกน้ำบริเวณที่เกิดเหตุ
มาตรวจสอบแล้วค่ะแต่ไม่เจอ

แล้วเมื่อคืนนี้มีรถมอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุจุดเดียวกัน
ก็เลยคิดว่าเป็นเหตุการณ์นั้น

ใช่เพราะว่าตอนแรกมาดูแล้วไม่เห็นด้วยไม่เจอเลยอะค่ะ
ก็คือรับแจ้งมีสองเคสเคสหน้าไอเทค
กับเคส ใต้กลับรถสะพานกลับรถตรงไวสาร

แล้วก็เรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์ไปสอบปากคำแล้วนะคะ
เพื่อจะหาสาเหตุของอุบัติเหตุอีกครั้ง

ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปฐุมธานีแล้ว

บำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนาค่ะ
ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะฮะ